เรื่องราวของเครื่องมืออัจฉริยะที่กองทัพและหน่วยงานของหลายประเทศ
รวมถึงประเทศไทยหลงเชื่อว่าสามารถจะใช้เป็นเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด
หรือว่ายาเสพติดได้จนทำให้ยอมจ่ายเงินนับล้านบาท
ที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
สามารถหลอกให้ทุกคนเชื่อได้ว่ามันทำงานได้จริง
เราจะไปทบทวนกันอีกครั้งกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
ภายหลังที่ศาลเมืองโอเบรลี่ประเทศอังกฤษ
มีคำพิพากษายึดทรัพย์นายเจมส์แมคคอมิก

ผู้ที่เคยทำเงินมหาศาลจากการขายเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด
ให้กับประเทศอีรักษ์และหลายประเทศทั่วโลก

เจมส์แมคคอมิกถูกสารอังกฤษพิพากษาจำคุก สิบ ปี
หลังบริษัทผู้ผลิตได้อวดสรรพคุณว่า
สามารถตรวจจับวัตถุระเบิดและยาเสพติดได้
อีกทั้งมีขีดความสามารถตรวจลงลึกไปในดินในระยะ เจ็ดร้อย เมตร
และขึ้นไปบนอากาศประมาณ สี่ กิโลเมตร
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
และพื้นที่อื่นตามแนวชายแดน
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี
ก็เกิดข้อร้องเรียนเรื่องการละเมิดสิทธิ์
และอุปกรณ์ชนิดนี้ก็ไม่สามารถตรวจสอบวัตถุระเบิดได้จริง
ตามที่บริษัทผู้ผลิตได้กล่าวอ้าง
เพราะเกิดเหตุระเบิดขึ้นรายวัน จนนำไปสู่การตรวจสอบ
โดยเริ่มต้นจากนายจุฬาพิทยาพินันอดีตนิสิตปริญญาเอก
และนายเจษฎาเด่นดวง อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยที่ตั้งข้อสังเกตว่า
อุปกรณ์ชนิดนี้ไม่สามารถตรวจสอบวัตถุระเบิดได้จริง
พร้อมเรียกร้องให้กองทัพตรวจสอบข้อเท็จจริง
แต่ก็มีผู้บริหารระดับสูงบางองค์กร
ในที่สุดในสมัยรัฐบาลอภิษฎเวชชาชีวะ
ปรากฏว่าผลทดสอบออกมาในทางลบ

กลับตรวจสอบพบวัตถุต้องสงสัยได้เพียงไม่กี่ครั้ง

จึงได้ระงับการใช้อุปกรณ์ตรวจสอบวัตถุระเบิดชนิดนี้
เช่น กรมสรรพาวุธทหารบก

รวมแล้วมีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด เครื่อง
มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
นับเป็นมหากาพย์ลวงโลกอีกคดีหนึ่ง
ที่มีกองทัพและหน่วยงานของหลายประเทศตกเป็นเหยื่อ
ทำให้สูญเสียทั้งเงินและความปลอดภัยในชีวิต
แลกกับมูลค่าของเครื่องที่แท้จริง
ซึ่งมีราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ไพศาล สเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน